ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะทำสวนแตงสาวสวนแตง
ทำไงอะขายไม่ได้ขายไม่ได้
เธอออกมาไลฟ์สดไลฟ์แบบบ้านซื่อนี่แหละค่ะ
แต่จะบอกว่าซื่อแบบแต่ทรงพลังมากเพราะอะไร
แสนกว่ากิโลค่ะหมดเกลี้ยงภายในวันเดียวไปดูกันหน่อยนะคะ
พิษโควิดทำพิษ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องมาไล่สดขายทุกวันทุกวัน
จนกว่ามันจะหมด แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดเวลาไหนก็ยังไม่รู้อะค่ะ
มันเยอะ เยอะมากๆนะคะเพื่อนๆอย่างที่เห็นนี่นะคะ
ออกจากสวนนะมันหกบาทนะคะ แตงเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาแล้วพอไม่เอาแล้วขอแค่ค่าปุ๋ยนะคะ
ค่าปุ๋ย ค่าคนงานคืน ขอแค่นี้ ขายกิโลละสามบาท
ตรงไหนคะ ศรีสำโรงบ้านกุค่ะ อยู่แถวไหนคะ
อยู่ศรีสำโรงบ้านกุค่ะ คุณเห็นไหมสำเนียงก็น่ารักซื่อๆบ้านๆ
แต่ทรงพลังคุณล็อตแรกสามหมื่นกว่ากิโลนะ
คนมาติดต่อเกลี้ยงเลยค่ะแล้วเธอไม่เอาอะไรเลย
เอาแค่กิโลละสามบาทปกติเนี่ยทุกปีเนี่ยที่แตงออกเนี่ย
ช่วงเมษากิโลละ หกถึงแปด บาท อันนี้ราคาส่ง
บอกว่าเอาสามบาทพอพอค่าปุ๋ย
พอฆ่าคนงานแค่นั้นนะคะไม่เอาอะไรแล้ว
รอบแรกผ่านไปอันนี้คลิปของวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ คลิปสองจัดมาเลยค่ะ แตงโมของอานะคะขาย
เกลี้ยงจนออเดอร์ถล่มทลายไม่พอขายนะคะ เฉพาะออเดอร์ของ ที่ว่าไลฟ์สดไปนะคะ เฉพาะออเดอร์ที่ว่าไลฟ์สดไป
เพื่อนๆหญิงแกร่งจะไปช่วยพี่น้องชาวเกษตรกรคือ
ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดในการขายช่วยพี่น้องเกษตรกรเรานะคะ
คนไทยไม่ทิ้งกัน
อยากรู้จักไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อว่าคุณวิรัชยาพรนินนลเป็นหลานสาวของเจ้าของไร่แตงโมค่ะ
มีเพื่อนเข้าไปขอเป็นเพื่อนกับเธอเยอะมากเลยนะคะ
ไลฟ์เนี่ยเริ่มไลฟ์ตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายนสักประมาณบ่ายโมงสิบนาที
ปิดจ๊อปปิดการขายคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ทุ่ม สี่สิบเจ็ด นาทีค่ะ เมื่อสักครู่นั่นแหละ
แล้วจะบอกว่าของของตัวเองขายหมดแล้วใช่ไหมแสนกว่ากิโลค่ะ
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรคนอื่นในอำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัย
ช่วยขายแตงโมเพราะเธอบอกว่าอันนี้ก็จริง
เกษตรกรส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุคนเท่าคนแก่เขาเล่นโซเชียลไม่เป็น
เพราะเธอจะช่วยพี่น้องเกษตรกรศรีสำโรงที่สุโขทัย
แล้วเห็นเนื้อแตงโมไหม
แล้วก็ไปช่วยเหลือกเกษตรกรคนอื่นบ้านใกล้เรือนเคียงของเธอ
หญิงแกร่งหัวใจเหล็กค่ะพิมพ์ไปเลยนะคะ